ชาวบ้านเดินทางเข้าร่วมพิธีสวดนพเคราะห์
และไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจทั้งสิบเจ็ดองค์
ที่วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
โดยพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรหรือพระอาจารย์หมูได้จัดขึ้น
บริเวณด้านหน้าวัดหนองทองฟรี
ทำให้ชาวบ้านต่างเดินทางเข้าไปร่วมพิธี
จนรถติดยาวกว่า สาม กิโลเมตร
พระครูประหลัดธนโรจน์เผยว่าปกติแล้วจะจัดพิธีสวดนพเคราะห์

จึงทำให้มีชาวบ้านเดินทางมาร่วมพิธีสวดนพเคราะห์เป็นจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังได้มีโอกาสกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจ
เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย